การแข่งขันวิ่งควาย
ก็เคยเห็นกันมาบ้างแล้วที่จังหวัดชนบุรี
แต่งานนี้ไม่ได้ให้ดูแค่เรื่องของการวิ่งควาย
แต่มีการแข่งขันไฮไลท์เด็ดไฮไลท์ใหม่

เพราะนี่คือเหล่าบรรดาควาย

ที่ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เขามีการจัดงานประเพณีวิ่งควาย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชุมชนป่ายุบ
ซึ่งเป็นหนึ่งในประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชนบุรี

ไฮไลท์เด็ดของการแข่งขันนี้ไม่ใช่อยู่ที่การวิ่งควายนะครับ
แต่อยู่ที่การแข่งขันเก็บขี้ควาย

ใช่กำลังสดใหม่มันอุ่นมือดีจังเลย

บอกว่าอุ่นมือคุณชิชอบเลย

พอกรอกเข้าไปแล้วมันยังไงมันก็จะเล็ดลอดออกตามซอกมือ

แล้วมันก็ไปฝังอยู่ในเล็บด้วยนี่ผมจะอธิบายทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
แต่เรื่องของเรื่องให้ดูกันเนี่ยไม่ได้แค่เรียกเสียงฮานะ

ป้อนสดใหม่ใหญ่ขนาดนี้ยิ่งดี
เพราะใครเก็บได้เยอะสุดชนะเลิศนะฮะ

และคนที่ชนะเลิศสามารถเก็บขี้ควายได้ถึง ถึง

อันนี้ได้ของรางวัลเนาะ
ของรางวัลก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า
และเงินรางวัลจำนวน

บอกเลยว่าขี้ควายที่เก็บไปของดีมีประโยชน์นะจ๊ะ

เพราะเรื่องการโชว์ตัวควายพาไปยังสถานที่ต่าง
โดยเฉพาะบนถนนควายมันก็ขี้เรียราชใช่ไหมล่ะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอาควายมาโชว์เข้าใจ
แต่เยอะขนาดนี้คิดดูแล้วกันว่าขี้จะเยอะขนาดไหน
คนที่แพ้อีกรวมอะ ใช่ไหมล่ะ
ถนนน่ะเปลี่ยนสีเลยนะครับ

ตัวนี้ก็น่ารักก็ถือว่าเป็นการสร้างการแข่งขันเพื่อให้เกิดประโยชน์
คนทั่วไป ค่ะแล้วได้เห็นเอกลักษณ์เสน่ห์ควายไทยควายชลบุรีกันด้วยนะ